ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพวินาทีที่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขากำลังจะเปลี่ยนเลนจากซ้ายค่อยขยับมาเพื่อจะเข้าเลนขวา
หลังจากนั้นเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นแบบนี้ครับ
ดูนะครับ เก๋งคันนั้นน่ะ
จู่ขับมาในเลนขวาก็จริงแต่คุณเหมือนกับมาเบียดเฉียวกับมอเตอร์ไซคันนี้
จนคันนี้ล้มนะฮะล้มเสร็จแล้วเนี่ยกลิ้งอยู่กลางถนน
ปรากฏว่าเก๋งคันก่อเหตุที่ลูกศรสีแดงชี้นั่นนะครับคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ
ดูสิครับเขาเหยียบไฟเบรกไหมเหมือนไม่ค่อยเหยียบนะ
เหมือนจะขึ้นไฟเบรกนิดหนึ่งชะลอแล้วเขาก็ขับไปเลยฮะ
เอาทีนี้ถ้าดูไม่ทันผมให้ดูอีกครั้งแบบคราวนี้เนี่ย
เป็นเสียงจริงจากกล้องหน้ารถคันนี้ลองดูอีกรอบฮะ
คุณเนี่ยเหมือนกับว่าจะเฉียวกับรถคันที่มีกล้องหน้าด้วยนะ

ในคลิปที่ไม่ได้มีเสียงประกอบไม่มีเอฟเฟคประกอบ

เพราะจังหวะนี้ดูนะฮะคือคู่กรณีเก๋งคันนี้เนี่ยเห็นไหม
เหมือนฉลับเบี่ยงมานิดหนึ่ง จนกล้องหน้ารถ

แล้วเขาก็ไปเฉียวกับมอเตอร์ไซคันนั้นแล้วก็มีคนล้มบาดเจ็บครับ
จุดนี้เขาบอกว่าเป็นถนนพหนโยธินขาออกมุ่งหน้า
ไปแยกบิ๊กซีสะพานใหม่เขตบางเขนนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเช้านี้เองครับ
โมงครึ่งที่ผ่านมาตำรวจโรงพักบางเขนครับ
แล้วก็กู้ภัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จะเป็นถนนสามเลนอย่างที่เห็นฮะซ้ายกลางขวา
มอเตอร์ไซคันที่ถูกเฉียวชนจนล้มเนี่ย
เป็นมอเตอร์ไซค์ที่คนบาดเจ็บอายุ ห้าสิบ ปี
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็บาดเจ็บหัวแตก
คุณลุงคนนี้ส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ตรวจสอบคู่กรณีครับภาพจากกล้องหน้ารถ
จับภาพที่เป็นรถคู่กรณีได้
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวเจ้าของรถ
คนที่ขับ มาสอบปากคำอืม
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจง

เขาขับมุ่งหน้าไปทางสะพานใหม่ทางนู้นนะฮะ
ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ตัวว่ามีการเฉียวชนเกิดขึ้น
แสดงความบริสุทธิ์ใจพบตำรวจที่โรงพักบางเขน
หรือถ้าหากว่าคุณจงใจที่จะหนี
หนีไม่พ้นนะครับมีความผิดนะครับ

ว่าทำไมคุณถึงไปเลยนะคะหรือไม่รู้จริงเหรอ